พอทักทายกันก่อนที่จะไปกินกันคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าในช่วงนี้ตลอดกินมีหลายเมนูมานำเสนอนะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมนูแรก
ใครที่ชอบทานผัดกระเพราเนี่ยนะครับ
จัดไปเพราะว่ามาแบบชามใหญ่
เสิร์ฟแบบบนถาดเลยทีเดียวครับ

เห็นแล้วก็น้ำลายสอเลยนะ
เสิร์ฟมาบนถาดใหญ่แบบนี้
แตงกวาฝานมาแบบแน่นเลยนะ

ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือข้าวรัดกระเพรา

เขาบอกว่ารสชาติไม่ธรรมดา
นั้นอยู่ตรงไหนครับ นี่คือร้านแม่โจ้กระเพราถาดนะครับ อยู่ซอยวัดทุ่มหมื่นน้อย ใกล้กับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ครับ
จุดเด่นของร้านนี้นอกเหนือจากรสชาติ
กระเพราที่เข้มข้นถึงรสถึงชาติแล้วยังมีการเสิร์ฟโดยใช้ถาด
แทนจานนะก็สร้างความฮือฮาแล้วก็สร้างความนิยมให้กับลูกค้าที่มาทานกันเป็นอย่างมาก
นี่คือทางเข้าของร้านเขานี่บอกเวลาให้เรียบร้อยเปิดแปดโมงถึงสิบหกนาฬิกา
แม่โจ้กระเพราถาดจ้ามาทานกันได้
ราคาก็อย่างที่เห็นนะครับนี่เลย
มีเริ่มต้นตั้งแต่ สี่สิบ บาทขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ สองร้อย บาท
ก็คือเลือกได้ว่าจะทานเป็นแบบกะเพราแบบไหน
ใช่แล้วครับแล้วก็ไปเป็นแบบหมู่คณะแบบนี้

เป็นไงเรา กินอย่าง อร่อย อาจจะมีแถมอีกถาด ดูสิ น่าจะทานคนละถาดอะดิฉันว่า
ก็คุณพี่เขาบอกว่าถ้าทานหมดในสามสิบนาทีทานฟรีนะถาดนึง
เออติดป้ายไว้หน้าร้านตะกี้ค่ะ
นี่แล้วมาคนเดียวก็สั่งแบบถาดเล็กจานเล็กก็ได้

ไม่จำเป็นต้องถังเป็นถาดใหญ่แต่ถ้ามาสามคนแล้ว
จะสั่งแยกกันก็ได้เพราะว่าเรากินกันคนละแบบ
บางคนเขาสั่งเป็นกะเพราหมูบางคนชอบกะเพราไก่
บางคนเอากะเพราไส้กรอกหรือว่าหมูยอเขาก็มีเหมือนกัน
แต่ที่จะแพงขึ้นมาหน่อยก็คือค่าเป็นกระเพราแบบกะเพราซีฟู้ด

เราจะมีอยู่ สาม แบบนะคะ ก็คืออิ่มเล็ก
ถ้าเป็นพวกหมูสับหมูหมักหมูยอ
พวกนี้จะเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท มีเครื่องเคียงหนึ่งอย่าง
เริ่มต้นที่อิ่มกลางจะหนึ่งร้อยบาทก็มีเครื่องเคียงสองอย่าง
อิ่มใหญ่ สองร้อย เครื่องเคียงจะสี่อย่าง

เป็น ห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ สองร้อยแปดสิบ ค่ะ
ตองไปกัน คุณจะสั่งกะเพราอะไร? ไปค่ะคุณ

กะเพราหมูหมักงั้นผมเอากะเพราซีฟู้ด

ละถาดเดี๋ยวฉันแย่งคุณทานได้

งั้นเราอย่าไปด้วยกันดีกว่า

ขนาดยังไม่ได้ไปยังต้องทะเลาะกันขนาดนี้

เออก็เนี่ยสร้างความสนุกสนานด้วย
เวลาไปกันเป็นหมู่คณะอะไรแบบนี้
ใช่แล้วครับก็แย่งกันกินบางทีมันก็สนุกอีกแบบ
มันก็ อร่อย ไงเขา บอกว่าเวลาทานด้วยกันหลายๆคนมัน ก็อร่อยกว่าทานคนเดียวทานข้าวคนเดียวมันเหงา นะ ได้รสได้ชาติ ดีนะอา เอาอีกแล้วเอาชีวิตจริงมาพูดอีกแล้วเนี่ยนะ drama อีกแล้วเออ drama จังเลยเนี่ยอ้าวคุณ ทำไมช่วงนี้ เราดราม่า

ถึง สิบหกนาฬิกาก็คือ สี่โมงเย็น เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์วันอาทิตย์อยู่นะจ๊ะ

อาทิตย์ไปไม่ได้กินนะครับ
กะเพราไปแล้วเดี๋ยวไปทานอีกหนึ่งเมนูก๋วยเตี๋ยว
เมนูยอดฮิตของใครหลายคนเลย
ถ้าบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเนี่ยในหลายจังหวัดอาจจะมีแล้ว
พิศนุโลกบ้านผมมีเยอะด้วยถูกต้อง